มาถึงช่วงถอดสูตรกันบ้างคุณผู้ชมครับกับเรื่องของการสร้างแรงผลักดันพัฒนาองค์กรอยู่เสมอนะครับ
ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่มีการทำงานร่วมกันนะครับของบริษัทแม่ที่ประเทศญี่ปุ่นทำให้ไว้วางใจผู้หญิงไทยอยู่คนหนึ่งนะครับ
วันนี้ในช่วงถอดสูตรนะครับคุณพีรวัตรอัธนาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ครับ
เป็นผู้บริหารสูงสุดของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลนะครับคือคุณปนัดดาเจนนวาสินติดตามพร้อมกันเลยครับ
ปนัดดาเจนวาสิน กรรมการรองผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด
เริ่มต้นทำงานที่บ้านหลังนี้ตั้งแต่ปี สองพัน
จากประสบการณ์ที่เคยได้มาฝึกงานสมัยเรียนมหาวิทยาลัย
บวกกับความประทับใจและความท้าทาย
ต้องการเอาชนะตัวเองให้ได้

ปนัดดาจะยึดหลักทำวันนี้ให้ดีที่สุด
นั่นทำให้ทุกวันเป็นวันที่มีความสุข
วันแรกที่เข้ามาตรีเพชรอีซูซุนั้น
ก็เพียงแต่ว่าอยากมาทำงานที่นี่
แต่ไม่เคยคิดว่าจะอยู่จนถึงวันนี้
แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะลาออกหรืออะไร

พี่เป็นคนที่อยากจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเองค่ะ
ตรีเพชรอีซูซุเป็นบริษัทที่พี่ทำงานแล้วมีความสุขมาก
พี่หมายถึงว่าต้องเป็นที่ที่เรามาแล้วมีความสุข

เกิดจากผู้บังคับบัญชาในอดีตของพี่นะคะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยพี่ทำงานแล้วพี่มีความรู้สึกว่ามีความสุข

แล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชานั้นเป็นพนักงานที่มีประสิทธิภาพมาก
ทุกคนคิดว่าความสำเร็จของพี่ในวันนี้มาจาก
ความสามารถของพี่แต่เพียงคนเดียว
แบบที่ที่มีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน

ผู้ใต้บังคับบัญชาก็ดีและมีความสามารถสูง
วัฒนธรรมองค์กรแบบผสมผสาน

รวบรวมคุณลักษณะที่ดีเข้าไว้ด้วยกัน
ทั้งความขยันอดทนมุ่งมั่น
มันคิดค้นพัฒนาอยู่เสมอ
ที่สำคัญคือทำงานเป็นทีม
และเชื่อมั่นในกันและกัน

อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ชัยเรียนรู้มาจากเขา

การสร้างทีมด้วยความรู้สึกที่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะคะ แล้วก็อีกอัน

ถ้าพี่อยากตอนแรกพี่เป็นมาเริ่มงานใหม่

เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องทำหน้าที่เป็นน็อตอย่างดีที่สุด

งานเดิมพี่ต้องเอาให้คนอื่นทำ

รถยนต์อาจจะขัดข้องเล็กน้อยแต่มันแล่นได้

ยังต้องมีแนวคิดและหลักการที่ชัดเจน
ตอบโจทย์ตรงกลุ่มเป้าหมาย
นั่นคือกลยุทธ์คิดให้แตกต่าง

และดูแลบริการให้ลูกค้าพึงพอใจ
ยามว่างจากการทำงาน อาหารอร่อย
คือสิ่งที่ช่วยทำให้ปนัดดาผ่อนคลาย
รับประทานอาหารตามร้านที่ถูกปาก

โดยเฉพาะร้านอาหารที่รวมเชฟ
ชื่อดังเอาไว้ในที่เดียวกัน

ใช่ไหมคะแล้วพี่ก็ไปญี่ปุ่นประจำ
ในญี่ปุ่นจะมีร้านของเชฟกระทะเหล็กเนี่ย

แต่ไม่มีการนำเอาเชฟกระทะเหล็กมารวมกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิงอยากจะทานอาหาร

นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่พี่รับประทานอาหารอยู่ที่บริษัท
เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาว่างหรือมีแขกสำคัญ

ที่ทำให้ชีวิตรู้สึกว่ามีความหมายมากขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นรสชาติจากฝีมือของเชฟกระทะเหล็ก

ธีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ขอบคุณครับ